พอมีข่าวเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอมออกมา
หลายพื้นที่ก็ต้องมีการตรวจรากัน

กรณีขายสลากินแบ่งรัฐบาลปลอม

น่าจะเป็นกรณีของการที่ถูกยี่ปั๊วหลอก
ให้เอาสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอมออกไปขาย
เพราะว่าคนที่ขายเนี่ยแล้วก็ถูกจับเนี่ย

นายจิรยุทธ์แสนประสิทธิ์ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด
ตำบลปากปวนอำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย
บอกว่ารู้ข่าวแล้วว่าลูกบ้านถูกจับ
ข้อหาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลปลอม
ที่จังหวัดนครปฐมก็แปลกใจ

คาดว่าถูกชักจูงจากยี่ปั๊ว
เพราะว่าไปสอบถามญาติของผู้ต้องหาแล้ว

หรือรู้จักชื่อจริงของยี่ปั๊วคนนี้มาก่อนนะคะ
ด้านพี่สาวของหนึ่งในสี่ผู้ต้องหาบอกว่า
ปกติน้องสาวมีอาชีพเป็นช่างเสริมสวย
กลับมาจากกรุงเทพอยู่บ้านได้ไม่ถึงเดือน

ส่วนผู้ต้องหาที่เหลือก็เป็นเพื่อนกัน

คาดว่าน่าจะถูกยี่ปั๊วหลอกนะคะ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม

ภายในวัดสว่างอารมณ์ตำบลขุนแก้ว

ขายสลากินแบ่งรัฐบาลปลอม
เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ได้ประชุมร่วมกับกรรมการวัด
ตั้งมาตรการสำหรับพ่อค้าแม่ค้า
ที่ตั้งแผงขายลอตเตอรี่ในวัด
จะต้องมีรูปเจ้าอาวาสติดไว้ที่แผงด้วยนะคะ
แล้วก็ต้องแขวนบัตรที่มีรูปของเจ้าอาวาสด้วย
จึงถือว่าได้รับอนุญาตให้ขายภายในวัด
เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่มีสลากปลอมขายค่ะ